ตลอดข่าวของเราจะมีเรื่องราวสนุกสนานนี้
ตามภาษารายการของเรามาฝากกันอยู่แล้วนะคะ
วันนี้มีคลิปน่ารักในช่วงโควิดนี้มาฝากกันนะ
ถ้าอยากจะขำแล้วนะคะเตรียมพร้อมไปหัวเราะด้วยกันในช่วง
ตลอดข่าวขำ
ลอดข่าวขำวันนี้ชวนคุณมายิ้มชิมความสุขให้จุกอก
วันนี้จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ
บ เรื่องนี้บอกเลยว่าอินเทรนด์สุดๆใครไม่ใส่หน้ากากลำบากออกจากบ้านแน่นอน
น้อนหมาตัวนี้เขาก็เลยยอมทำตามแต่โดยดี
มีคุณหมอมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกก๊อกอยากโดนมาทาที่หน้าอยากนอนโคม่าครับคุณหมอ เอา แม่ นี่แหละครับ

ยอมให้เจ้านายใส่แมสให้แต่โดยดีใส่เสร็จปุ๊บกระโดดขึ้นรถอย่างง่ายดายปั๊บ
ไม่มีบ่นไม่มีงับแถมใส่แมสแบบไม่มียับแบบนี้เนี่ย
ห่างไกลโควิดพิชิตโรคแน่นอนล่ะครับ
งานนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่แมสแม่ไม่ให้ออกจากบ้านนะครับ
แต่งานนี้ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวยังเจอเพื่อนใส่แมสกลางถนนตัวนี้ด้วย
นอนนัดกับเจ้าตัวเมื่อกี้มาหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
แล้วเท่ไม่หยอกบอกไม่ถูกเพราะแน่นจัดเต็ม
ยกให้เป็นพี่หมานำเทรนด์ออกจากบ้านแบบนี้เนี่ย
ปลอดภัยแน่นอน
ส่วนคลิปนี้อยากจะส่งกำลังใจ
ให้เหล่านักรบเสื้อเก่าในทุกพื้นที่
เพราะถ้าท่านมีเวลาว่างลองนัดมาคลายเครียดแบบนี้ก็ย่อมได้ล่ะครับ
Or 맞은 것처럼. Bang bang. 맞은 것처럼. นี่
เป็นความน่ารักจากคุณหมอต่างประเทศนะ
ที่พักคลายเครียดจากการเป็นนักรบชุดเก่า
มาสร้างรอยยิ้มและส่งกำลังใจให้คุณหมอทุกพื้นที่
งานนี้เนี่ยถ้าส่งกำลังใจเกินร้อยแบบนี้
เราก็อยากให้คุณหมอไทยได้เต้นแบบชดช้อยซะเหลือเกิน
พักจากหมอมารอดูเหล่าแก๊งอาชีพเดลิเวอรี่
ที่เขาเหล่านี้ก็สร้างสีสันออกสเต็ปได้ทุกช่วงเหมือนกัน
ลีลาเป็นหนึ่งส่งเดลิเวอรี่ก็ไม่เป็นสองรองใคร
ปรบมือให้กับคุณพี่เขาสิครับ
ข้าวของก็ต้องส่งจังหวะแดนส์ก็ต้องมา
อารมณ์ดีมีสเต็ปแบบนี้เนี่ย
รายได้ไม่ขาดมือแน่นอน

เขาเขาตัดเข้าหน้าเราแล้ว

ก็นี่แหละเขาอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นเราสามคนพยายามเต้นด้วยไง

เอาใหม่นะเขาบอกว่าให้หมุนซ้ายหมุนขวา

ซ้ายอยู่ไหน

ซ้ายผมอะ แล้วคุณซ้ายคุณกับซ้ายฉันมัน
เอาไม่รู้นึกว่าคนละซ้ายกัน ข้ามข้าม เอาค่อยไปฝึกกันใหม่ แต่เห็นแล้วก็ขำดีนะยุคโควิดแบบนี้
ไปเครียดมากอะไรทำได้สบายใจก็ทำกันไปนะจ๊ะ